ส่วนกรณีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยขอพื้นที่คืนจากอุเทรนถวาย
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นข้อพิพาทมานานเป็นสิบปีแล้วนะ
วันนี้ทั้งสิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบันของอุเทรนถวาย

การประท้วงครั้งนี้นะครับเพื่อคัดค้านการย้าย
มหาวิทยาลัยออกจากพื้นที่ที่ตั้งอยู่เดิม
ตามคำสั่งของสารปกครองสูงสุด
ให้กับจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยครับ
ตัวแทนนักศึกษายืนยันว่าที่ดินแห่งนี้
เพื่อเป็นโรงเรียนช่างก่อสร้างแห่งแรกของประเทศไทย
มีไว้เพื่อการศึกษาไม่ใช่แสวงหาผลกำไรนะครับ
และต้องการยื่นหนังสือถึงอธิการบดี
เพื่อต้องการทราบข้อที่จริงเรื่องการ
ลงนามหนังสือการย้ายที่ตั้งมหาวิทยาลัย
เพราะมองว่าทางมหาวิทยาลัย
จะลงนามหนังสือยกที่ดินให้ใครนั้น

ทำให้สิทธิของนักศึกษาเสียไปนะครับ
และพร้อมที่จะยกระดับการเคลื่อนไหวครับ
คัดค้านการย้ายที่ดิน

และย้ายบ้านของตัวเองซึ่ง
มีประวัติมีตำนานนะครับ
ในการก่อตั้งสถาบันมาตั้งแต่เริ่มต้น
เราอาจจะสู้พรบคุณไม่ได้
แต่เราสู้คุณได้ในเรื่องการได้มาของที่ดินอุเทนถวาย
อุเทนถวาย สู้

ระหว่างจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยกับอุเทรนถวาย

หลังจากที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มีแผนนะครับเป็นแผนแม่บทจัดการที่ดิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไร่
แล้วก็ได้ขอคืนพื้นที่จากอุเทรนธวาย
จำนวนยี่สิบไร่สามงานยี่สิบเก้าตารางวา
ที่อุเทรนถวายทำสัญญาเช่าเป็นเวลาหกสิบแปดปี
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ
เพื่อขยายเขตพื้นที่การศึกษาตามโครงการพัฒนา
โดยมีการเจรจาขอคืนพื้นที่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นู่นนะครับ

ระหว่างนั้นทั้งสองฝ่ายต่างแสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์

จนล่าสุดมีรายงานว่าสารปกครองสูงสุด
มีคำสั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้า
ให้อุเทรนถวายย้ายออกจากที่ตั้งเดิมภายในหกสิบวัน
นับตั้งแต่มีคำสั่งสารครับ